คุณต้องซวยเพราะว่าคุณทำ
อะไรบางอย่าง ซึ่งมันไม่ดีมาก ๆมึงนั่นแหละไปก่อนนะ เขาพยายามขัดขวางค่ะไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้นะคะ อะไรอะไรอะคุณอะไรคุณอะ

ผมได้รับแจ้งทางวิทยุว่าเจ้าหน้าที่สายตรวจของเราจักรยานยนต์เนี่ย
ได้เกิดเหตุเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับ มีรถเฉี่ยวชนกันนะครับ
ผมก็เริ่มเดินได้เดินทางจากสถานีไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นะครับก็เลยไปพบว่ามีเจ้าหน้าที่จักรยานยนต์
สายตรวจของเราสองคนเนี่ยบาดเจ็บบาดเจ็บผมก็รีบ
รีบพาตัวให้หน่วยกู้กู้ชีพเนี่ยรีบพาตัวทั้งสองนายเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลให้เรียบร้อยคือแล้วก็มีประชาชนอีกคนนึง
ซึ่งเป็นคุณป้าขายขายข้าวต้มอยู่ข้างทางรถมาเฉี่ยวชนเช่นเดียวกัน
ผมก็เลยรีบพาไปเพราะว่าเราไม่ทราบว่าเขาจะบาดเจ็บแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงก็เลยรีบพาไปเสร็จปุ๊บผมก็สอบถามว่าเอ่
รถคันนี้มันเกิดเป็นเป็นเป็นมาอย่างไรบ้าง ก็ได้พบว่า
เป็นรถยนต์ได้มาเฉียวชนเฉียวชนท้าย
รถจักรยานยนต์สายตรวจของเราแล้วก็ได้ไปเฉี่ยวชนกับรถของชาวบ้าน
บริเวณที่จอดข้างทางบริเวณนั้นครับแล้วก็ผมก็ได้ไปคุยเปิดประตู
แล้วได้คุยกับเขาว่าเอ่อพี่มันเป็นยังไงบ้างก็ได้คุยเบื้องต้น
แล้วก็เกลี้ยกล่อมว่า หาลงมาจากรถมาลงคุยกันก่อนว่ามันเป็นยังไง
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะครับพอลงมาจากรถเสร็จปุ๊บ
ผมอยู่ลักษณะใกล้กันไม่ห่างกันนิดเดียวก็ได้กลิ่นคล้ายมี
มีการดื่มมีการดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์มานะครับได้กลิ่นชัดเจนเลย
แล้วก็ผมก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อเชิญพี่ไปทำการตรวจวัด
แอลกอฮอล์นะครับเขาบอกว่าอ่างั้นอะไรเดี๋ยวจะขอ
คุยกับน้องสาวก่อนเดี๋ยวรอน้องสาวมาครับสักพักไม่นานครับ
ประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาที น้องสาวก็มามาถึง
มันถึงเสร็จปุ๊บก็ได้มาคุยกันเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวต้อง
เชิญตัวไปที่โรงพยาบาลนะเพื่อไปตรวจวัดแอลกอฮอล์อะ
ผมก็เดินห่างๆมาก็ไม่ได้ควบคุมตัวอะไรแค่เดินตามมา
พอเดินตามมาสักพักเสร็จปุ๊บ ตัวคุณผู้ชายเนี่ย
ก็มีท่าทีว่าจะหลบหนี เอ่อคือเขาขึ้นไปรถน้องสาว อืม
ขึ้นไปลงบนรถน้องสาวเขาโดยที่เท้าทั้งสองข้างเขาเนี่ย
อยู่บนรถเรียบร้อย แล้วมือเขาก็สตาร์ทรถ แล้วมือก็ควบคุมอยู่บนพวงมาลัย
ผมก็เห็นว่ามันมันเป็นสิ่งที่น่าจะคิดว่าน่าจะหลบหนี
ผมก็เลยเอื้อมมือไปคว้ามือผู้ชายไว้ พอณขณะนั้นเสร็จปุ๊บ
ตัวน้องสาวก็เป็นผู้หญิงก็เข้ามาแทรกระหว่างกลาง แล้วก็มีเสียงโวยวายขึ้นมา
นะครับแล้วก็เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามคลิปที่ที่ได้ชมได้เห็นนะครับ
ว่าแล้วก็ดูว่าตัดสินใจเอาว่ามันเป็นอย่างไรครับ
ผมถือว่าผมได้ปฏิบัติหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดแล้ว เขาจะแกล้งความอย่างไรก็ตาม
ก็เป็นสิทธิของเขาที่จะดำเนินคดีถ้าผมผิดจริงผมก็ยอมรับตามกฎหมายทุกอย่าง